ที่มาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะนับตั้งแต่วันที่สิบหกเนี่ยไปจนถึงปลายปลายสัปดาห์เตรียมรับมือกับฝนที่จะตกลงมาเพิ่มขึ้นจากปัจจัยที่มาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จากกำลังอ่อนจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยโดยรวมแล้วมีฝนฟ้าคะนองเกิด

รัสและแบคทีเรียได้ที่ตามมาก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั่นเองในปีนี้นะคะมีข้อมูลมาตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงแปดกรกฎาคมว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รายแต่ก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะผู้ป่วยที่พบมากก็เป็นช่วงกลางคนแล้วก็เป็นช่วงของวัยรุ่น สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรคะเรื่องของความสะอาดเรื่องของอากาศที่ร้อน มากขึ้นนี่นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เชื้อโรคนั้นเติบ

จะเจ็บป่วยแบบนี้นะคะดูแลเรื่องความสะอาดค่ะการรับประทานอาหารจะต้องปรุงสุกนะคะถ้าหากว่าไม่กินไม่หมดเนี่ยเก็บเอาไว้ก็ต้องใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะที่สำคัญทานสดใหม่ทุกครั้งแล้วก็รักษาความสะอาดจะดีกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะคะและพรุ่งนี้กลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันใหม่สวัสดีค่ะ